สีผมกันดีกว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คนในวงการบันเทิงเขาชอบทำสีผมอะไร
แต่ละสีเนี่ยจี๊ดทั้งนั้นเลยนะคะมาติดตามกันด้วยจ้า
ออกสตาร์ทกันที่เจ้าพ่อสีผมเลยแล้วกันคุณก๊อฟพิชยะคนนี้
เออย้อนไปตั้งแต่สมัยทำเพลงก๊อปไมค์ค่ะ

บุกแฟชั่นนี่ผมลากไซสมัยนั้นมันต้องแบบนี้
ผมลากไซสีเพลิง
เออยอมรับดิฉันยอมรับว่าฉันก็เคยตัดทรงนี้เหมือนกัน
เออก่อนที่เปลี่ยนสีผมค่ะมาเรื่อยนะ
ฉันชอบลุคนี้มาก
สีฟ้าสดใสไฮไลท์ด้านหน้าค่ะหรือจะเป็นสีชมพูหวานแหวว
ถ่ายเล่นกับแฟนสาวนะคะหรือจะเป็นลุคล่าสุดเลย

เวลาโดนมาสวมชุดเพย์บอยคุณผู้ชมค่ะ
คือดูเท่หล่อมันเป็นแบบว่านารูโตะมากเลย

เดี๋ยวไปฟังเสียงนิดนึงก็แล้วกันนะจ๊ะ
คือไม่ใช่ไม่ happy กับผมสีดำนะแต่ว่าแบบ
คือเวลาเราทำผมสีเรารู้สึกมันแบบ

มันมีความแบบมีความเฟี้ยวอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยแบบว่าชอบก็ชอบเหมือนกันใช่ไหม

อนะคะดูผมสีคนหนึ่งก็ดูแจ๊กกะลีนนะจ๊ะ

อะขยับมาที่พระเอกนะคะ

ที่แจ้งเกิดจากละครใต้ล่าโอ้ยตายแล้ว
ปิดกล้องปุ๊บค่ะก็อัพลุคใหม่

ทั้งเป็นแบบบอลเทาสว่างอย่างนี้

มัดจุกมันดูแบบซุกสนไปเลยจ้ะ

พอผมสีเฟสลงค่ะเหลือเป็นสีทอง

ต้องทำสิ่งนี้อาจจะแบบว่ากลืนกับงอกก็ได้นะ

แล้วก็หมอเหน่งนะคะสรรนั่นเองค่ะ

หล่อเท่ไปเลยนะคุณผู้ชมโดยนมมาในลูกผมบรอนนะยิ้งกับไอดอลเกาหลีเลย
เทาสว่างค่ะเพราะหล่อโอ้หล่อมากเลยนะคะเหมือนเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นสีดำแต่พอเข้าวงการไปเอ๊ะทำไมผมเริ่มเปลี่ยนสี

ลองเปลี่ยนลุคดูบ้างก็สนุกดีเหมือนกันจ้า ใช่แล้วค่ะ